ค่ะ มาดูที่เรื่องของชาวประมงนะคะครับ
บอกว่าชาวประมงอวนดำในจังหวัดกระบี่ออกหาปลากลางทะเลกันนะ
แต่ว่ากลับพบฉลามวานยาวเกือบหกเมตรนะคะ
ก็เลยติดอวนมาด้วยก่อนที่จะไต้กงเรือนี่ตัดสินใจยอมให้อวนขาด
เพื่อปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติไป

เสียดายปลานะคะที่จับมันมาทั้งคืนนะคะ
นายปะพังกรบุญศพอายุสี่สิบสามปี
พร้อมลูกเรือจากเรือวอโชคกมลทิพย์อีกห้าคน
ช่วยเหลือฉลามวานขนาดยาวถึงหกเมตร
หลังจากได้วางอวนจับปลา
ระหว่างเกาะพีพีและก็เกาะยาวในจังหวัดกระบี่นะคะ
ซึ่งไต้กงก็เล่าว่าสาวอวนขึ้นมา
ลูกเรือบอกว่าวันนี้น่าจะได้ปลาจำนวนมาก
เพราะว่าอวนมีน้ำหนักมากกว่าปกติ
แต่สรุปสุดท้ายพอส่องไฟลงไป

ทำให้ลูกเรือนั้นต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แม้ว่าอวนจะขาดก็ต้องยอมนะคะ
แต่การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแหละ
เนื่องจากฉลามวานถูกอวนดำนั้นล้อมไว้ทั้งตัว
ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีนะคะ ฉลามวาฬก็สามารถหลุดออกจากอวนได้
คาดว่าฉลามวานตัวนี้หากินอยู่ในบริเวณดังกล่าว
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งค่ะ